เรื่องของความรุนแรงดิฉันให้ดูข่าวนี้ต่อแล้วกัน
แต่ว่าเป็นความรุนแรงจากความเครียดแล้วก็อาการเมาเหล้าด้วยนะคะ

ผู้ชายคนหนึ่งอายุห้าสิบปีก่อเหตุแบบนี้ค่ะ
ถือมีดโต้ค่ะแล้วเดินไปทุบ
ทุบไอ้มิเตอร์ไฟฟ้า
ทุบของเขาเสียหายไปห้าสิบกว่าลูก
โอ้โห แล้วก็ถือมีดอันนี้นะคะหนีเข้าป่าไปเนี่ยเนี่ยพังหมดเลย นี่ไง

คนในหมู่บ้านนั้นก็ไม่มีไฟใช้สิคุณนัทพงศ์
คือเดือดร้อนกันทั้งหมู่บ้านล่ะค่ะที่โดนทุบก็ไฟดับ
ไม่มีไฟฟ้าใช้ตำรวจสภท่าตูมค่ะได้รับแจ้ง
ช่วงบ่ายวานนี้บอกจากผู้ใหญ่บ้านบ้านไกลเสนียดที่อำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์นะคะ
บอกว่ามีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นผู้ชายคนนี้คลุ้มคลั่ง
แล้วก็ใช้มิโต้ไล่ฟันทุบทำลายมิเตอร์ไฟฟ้าจนพังไปหมดเลยนะคะ
ก็ต้องออกไปพร้อมกับกู้ภัยแล้วก็ชาวบ้านไปหาชายคนนี้นะคะ
หาอยู่สามชั่วโมงก็ไม่เจอนะคะนายสัญญานะฮะ
ผู้ใหญ่บ้านบอกชื่อว่านายสัญญาอายุราวๆห้าสิบปีแล้วมีประวัติป่วยจิตเวชด้วยนะคะ
ทุบมิเตอร์ตามเสาไฟเสียหายไปกว่าห้าสิบลูกแล้วก็หลบหนีเข้าป่าไป
คือเขาก็กลัวด้วยว่าเดี๋ยวไปเจอผู้คนแล้วก็จะไม่ปลอดภัยจะเป็นอันตรายกับเขานะคะเจ้าหน้าที่ก็ต้องมาซ่อมเนี่ยค่ะให้ใช้งานได้ตามปกติฮะ
ส่วนล่าสุดวันนี้ก็มีแจ้งเข้ามาบอกว่าญาติพี่น้องพาตัวผู้ก่อเหตุไปมอบตัวกับตำรวจแล้วค่ะ
นะคุยกับตำรวจบอกว่าที่ทำไปเพราะว่าเครียด
ดื่มเหล้าไปจนเมาไม่รู้จะไประบายอารมณ์ที่ไหน
มองไปเห็นที่เสาไฟฟ้าเห็นมิเตอร์ไฟฟ้า ตีซะเลยนะคะ
ส่วนค่าเสียหายก็บอกว่าไม่มีเงินมาชดใช้ขอติดคุกเพื่อชดใช้ค่าเสียหายค่ะ
เอาเมาแล้วก็ คนอื่นก็เดือดร้อนกันทั้งหมู่บ้านเลยนะคะนี่